คืนที่ผ่านมาที่มีเหตุนะครับ
ตำรวจควบคุมฝูงชนที่เพิ่งจะไปปฏิบัติหน้าที่
การดูแลการชุมนุมที่แยกราชประสงค์
ถูกวัยรุ่นนะฮะรุมทำร้ายนะครับ
ล่าสุดท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกแล้วนะ
บอกว่าทำร้ายเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่
แรงกว่าทำร้ายร่างกายแบบทั่วๆไปนะครับ
นี่คือจังหวะที่ตำรวจควบคุมฝูงชนหนึ่งนาย
คือสิบตำรวจตรีชัยพลจากยางโทนนะครับ
คือถูกวัยรุ่นประมาณสักห้าหกคนได้เนี่ยนะครับ
รุมทำร้ายอยู่ใกล้แยกมิตรสัมพันธ์ถนนเพชรชบุรีนะครับ
หลังจากกลับจากปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อย
การชุมนุมของกลุ่มราศดรที่แยกราชประสงค์นะครับ
ก็ทำให้ทางคุณตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เสียหายไปนะฮะ
ระหว่างเกิดเหตุก็มีคนขับรถเมย์มีกระเป๋ารถเมย์นะครับ

ส่วนสิบตำรวจตรีชัยพลท่านก็วิ่งหนีไปนะฮะ
ทีมข่าวไปที่สอนอทุ่งมหาเมฆครับ
เพื่อสอบถามอาการของสิบตำรวจตรีชัยพลนะครับ

ชายโครงด้านขวาฟกช้ำครับ

ตอนนี้รู้สึกตัวดีอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ

ล่าสุดครับพลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอก

ในฐานะที่ท่านเป็นโคศก

ท่านบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
หลังเลิกปฏิบัติหน้าที่มาจอดติดไฟแดงอยู่
พอกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถมาเห็นเข้าว่าเป็นตำรวจก็เลยเข้ามาก่อเหตุ
ในส่วน ของกลุ่มผู้ ชุมนุม ทำร้าย ร่างกาย จนได้รับบาดเจ็บขณะนี้ตำรวจอยู่ ระหว่างการติดตาม พิสูจน์ทราบตัวผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้ทราบแล้วสองคนอยู่ระหว่างการรอยืนยันตัวบุคคล
ซึ่งทั้งสองคนเป็นคนที่ไปร่วมกิจกรรมที่แยกราชประสงค์
เบื้องต้นนะครับพบว่าเป็นการก่อเหตุ
ซึ่งหน้ายังไม่พบหลักฐานว่าเป็นการตามมาเพื่อทำร้ายนะครับ เจ้าที่ตำรวจเป็นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาความสงบสุขให้กับพี่น้องประชาชน ขอแจ้งไปยังในส่วนของผู้ที่ชุมนุมทุกท่านได้รับทราบว่า
จ้าที่ตำรวจนั้นเป็นการปฏิบัติหน้าที่กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาทำร้ายเจ้าที่ตำรวจเป็นการทำร้ายถึงแม้จะเป็นทำร้ายร่างกายโดยปกติซึ่งผิดตามมาตราสองเก้าห้าแต่กรณีนี้เจ้าที่ตำรวจนั้นถูกทำร้ายเพราะได้เหตุของการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งก็จะมีความผิดที่มีโทษหนักขึ้นตามมาตรา สองร้อย
จึงขอเน้นย้ำให้ได้รับทราบว่าในการดำเนินการดังกล่าวนั้น
เป็นความผิดกฎหมาย และจะมีความผิดกฎหมายที่มีโทษรุนแรงเพิ่มมากขึ้น